หลังจากที่นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ผ่าทางตันรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงิน
โดยสั่งคุ้มครองคณะกรรมการดำเนินการ
ไม่ให้รับผิดทางแพ่งแล้วก็ทั้งทางอาญา
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็ออกมาขานรับบอกว่า
เชื่อว่าโครงการดังกล่าวจะแล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงกังวล
นั่นก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อสถานีเตาปูนแล้วก็บางซื่อนะคะ
คุณผู้ชมครับประชาชนที่เดินทางมาทดลองใช้บริการ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูน
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่ทดลองให้บริการ

ก่อนที่จะเริ่มให้บริการอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ หก สิงหาคมนี้
ส่วนใหญ่ค่ะบอกว่ายังคงกังวลเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ
เตาปูนไปยังสถานีบางซื่อ

ก็มีความกังวลอยู่นะคะมันจะติดขัดอยู่แค่ช่วงนิดนึง
ซึ่งเราจะต้องลงต่อรถถูกไหมคะ
ทีนี้ถ้าเผื่อเขามามีบริการรับช่วงต่อไปให้เราก็อาจจะดีขึ้น
แต่ว่าอาจจะระยะยาวๆนี่มันก็อาจจะไม่เป็นผลดีนะคะ
เพราะว่ามันไม่สะดวกกับผู้ใช้บริการ
โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
มีคำสั่งให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเร่งรัดโครงการไฟฟ้า
ส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางแคแล้วก็บางซื่อท่าพระ
รวมทั้งการเชื่อมต่อการเดินรถหนึ่งสถานี
ระหว่างสถานีบางซื่อของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
และสถานีเตาปูนของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
โดยให้เจรจาแล้วก็ลงนามสัญญากับเอกชนรายเดิม
คือบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ
นับตั้งแต่ประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อให้เกิดการเดินรถแบบต่อเนื่องเป็นโครงข่ายเดียวกันค่ะ
หน้าที่ของคณะกรรมการบูรณาการ รถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาเป็นผู้พิจารณานะครับแทนคณะกรรมการมาตรา สามสิบห้า และก็มา
ตรา สามสิบสาม เพราะมาตรา สี่สิบสาม นั้นเป็นในส่วนสิทธิเดิมแล้วก็สามสิบ
เป็นส่วนที่เป็นต่อ
มั่นใจด้วยนะคะว่าจากคำสั่งหัวหน้าคอสชตามมาตรา สี่สิบสี่
จะทำให้การดำเนินการก่อสร้างเสร็จเร็วกว่าเดิม
เนื่องจากว่าช่วยลดขั้นตอนในการเจรจาลงนามกับเอกชน
แล้วก็มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน
แต่ถ้าไม่ทันตามคำสั่งคสช.ก็สามารถขอขยายเวลาต่อไปได้ค่ะ